สวัสดีครับ เจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะครับ เช่นเคยมาเจอกันแบบนี้ต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันนะครับ ในระยะนี้เนี่ยนะครับ สภาพอากาศแปรปรวนเหลือเกิน
หนึ่งเรื่องที่หลายคนเฝ้ารออยู่ก็คือเรื่องของลมหนาวที่จะมาเยือนเมืองไทยของเรา โดยเฉพาะช่วงสุดสัปดาห์นี้สถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไรเรามาตรวจสอบพร้อมๆกันนะครับ
แน่นอนครับเพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ปัจจัยตัวสำคัญครับก็คือบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแน่นอน
ก่อนหน้านี้มีการแผลลงมาระลอกหนึ่งแล้วนะครับเป็นกำลังปานกลางเท่านั้น
วันนี้แผ่วนะครับถอยร่นกลับไปบริเวณทางตอนบนเล็กน้อย
นำให้ภาพรวมวันนี้อุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยในหลายพื้นที่
โดยเพราะว่าจากการตรวจสอบวันนี้ในบริเวณที่มีอากาศหนาว
ก็คือบริเวณที่มีสีฟ้าจากกราฟิกต่อไปนี้

ส่วนใหญ่นั้นปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของภาคอีสาน
แถวตอนบนของจังหวัดเลยหนองคาย
แล้วก็บริเวณฝั่งตะวันออกของภาคเหนือนิด
แถวบริเวณจังหวัดอุตรดิษฐ์จังหวัดน่านเท่านั้น
ภูมิวันนี้สูงขึ้นกว่าเมื่อวานเล็กน้อยประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียต
ว่าในบริเวณตอนกลางของประเทศยังคงร้อนละอุนะครับประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียส
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปน่าจับตามองเลยทีเดียว

เพราะว่าจากการตรวจสอบพบว่าอุณหภูมินั้นจะเริ่มลดลงแล้ว
พื้นที่ภาคอีสานจะสังเกตว่าพื้นที่สีน้ำเงินนั้นเริ่มกลับมาทวงคืนพื้นที่
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนก่อน
พื้นที่ภาคเหนือมีเริ่มปรากฏบ้างนะครับในบริเวณทางฝั่งตะวันตก

หลังจากนั้นคำนวณต่อไปนะครับในเช้าวันเสาร์จะพบว่า
พื้นที่สีน้ำเงินคือบริเวณที่มีอากาศหนาวนั้นปกคลุมเกือบทุกพื้นที่ในพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
หลังจากนั้นจะเป็นคิวต่อไปก็คือในบริเวณพื้นที่ตอนกลางแล้วก็จะเป็นพื้นที่ภาคเหนือ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เกิดจากการที่ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
จะมีบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงสีน้ำเงินสีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
จะค่อยมีการแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง

ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปจะมีการแผลลงมาปกกลุ่มจนถึงบริเวณทางตอนล่างของประเทศไทยทีเดียว
มีลุ้นว่าอาจจะไปแตะบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
แน่นอนบริเวณดังกล่าวนี้ก็จะได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นกันในช่วงเช้ากับช่วงค่ำนะครับ
หลังจากวันจันทร์ไปจะค่อยอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ร่นกลับไปปกกลุ่มในพื้นที่ตอนบนของประเทศแล้วก็จะออกจากเมืองไทยของเราไปหลังวันพุธ
แน่นอนครับสิ่งที่ต้องย้ำเตือนกันก็คือช่วงแรกของการแผลลงมาก็คือตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ก็จะเกิดความแปรปวนลักษณะอากาศเกิดขึ้นนะครับ
หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะเย็นลง

ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันนั้นมีกำลังแรงขึ้น
ฝนเพิ่มมากขึ้นคลื่นนั้นก็จะแรงขึ้น
สถานการณ์คลื่นวันนี้น่าจับตามองเลยทีเดียว
เพราะว่าจากการตรวจสอบก็พบว่าบริเวณที่มีคลื่นสูงก็คือ
บริเวณที่จะปรากฏในกราฟิกต่อไปนี้นะครับมีสีเขียวสีเหลือง

ในช่วงบ่ายวันนี้ปกกลุ่มเป็นแนวยาวเลย
ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนของภาคไล่ลงมาจนถึงบริเวณทางตอนล่างของภาค
อาจจะหนักหน่อยนะครับตั้งแต่บริเวณจังหวัดสงขลาลงไป
จนถึงบริเวณตามชายฝั่งของบริเวณจังหวัดนราธิวาส
คลื่นอาจจะสูงประมาณสามถึงสี่เมตร
หลังจากนั้นจะค่อยอ่อนกำลังลงในช่วงกลางดึกคืนนี้
และจะกลับมาแรงอีกครั้งหนึ่งในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับ
แรงเลยทีเดียวนะครับจะสังเกตว่าเริ่มมีสีเหลืองปรากฏ

ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ในขณะที่สถานการณ์ฝนจากการตรวจสอบล่าสุดจากภาพถ่ายดาวเทียมในเช้าวันนี้
เพราะว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นไปอยู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
แถวบริเวณจังหวัดสงขลาปัตตานียาลานราธิวาส
คาดการณ์สถานการณ์ฝนวันนี้ตลอดทั้งวัน
กลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นก็ยังคงอยู่บริเวณดังกล่าว
ในช่วงสายวันนี้อาจจะไปพาดผ่านบริเวณ
แถวบริเวณจังหวัดสงขลาอาจจะตกหนักหน่อย
เพราะว่าปรากฏสัญลักษณ์เป็นสีเหลืองเกิดขึ้น
ดังนั้นในระยะนี้เองตั้งแต่บริเวณจังหวัดสงขลาปัตตานียาลานราธิวาส
คงต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์ฝนรวมไปถึงสถานการณ์
คลื่นอย่างใกล้ชิดแล้วก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ
ทั้งหมดนี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศประจำวันนี้
คุณผู้ชมที่อยู่ในแต่ละพื้นที่สามารถที่จะส่งไลน์
รายงานสภาพอากาศผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีได้
จากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติมนะครับ
แอปพลิเคชันมายไทยรัฐ
ตอนนี้ผมคุปตันนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป